พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องร้องเรียนบนโลกออนไลน์นะคะ มีหญิงสาวคนหนึ่งเขาแชร์คลิปเอาไว้
บอกว่าขอตามหาผู้ชายที่ขับรถกระบะสีดำหน่อย
ขับรถชนกำแพงร้านจนเสียหายนะคะแล้วก็ขับหนีไปหน้าตาเฉยเลยค่ะ
บอกว่าช่วยตามมาจ่ายค่าซ่อมกำแพงร้านด้วย
พาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้พร้อมกันเลยนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมพังแบบนี้เลย
คลิปนี้นะคะเป็นคลิปจากเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าขวัญหทัยพรมกำเนิดค่ะ
ก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพผู้ชายขับรถกระบะสีดำเนี่ยนะคะ
ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่าเขาขับมาแล้วก็ชนกำแพงร้านจนพังเสียหาย
แล้วเขาก็ลงมาดูแต่ว่าไม่ได้ดูกำแพงนะคะมาดูรถ

หลังจากนั้นก็นี่แหละค่ะขึ้นรถปิดประตูแล้วก็ถอยรถออกไปเลย
คือไม่ได้มีทีท่าจะสนใจว่ากำแพงนี้จะเป็นอย่างไร

ผู้โพสต์เขาก็ระบุใต้คลิปบอกว่า
ตามหาบุคคลในภาพรบกวนช่วยกลับมาซ่อมกำแพงให้ด้วยนะคะ
ผู้ใช้สังคมออนไลน์ก็แห่ชมคลิปนี้กว่าสี่แสนครั้ง

ส่วนหนึ่งคาดการณ์บอกว่าคนขับเนี่ยน่าจะจอดรถนอนแล้วก็ลืมดึงเบรกมือ
แต่อีกส่วนหนึ่งก็ตั้งข้อสงสัยเหมือนกันนะคะว่า
ถ้ารถชนกำแพงพังขนาดนี้เสียงก็น่าจะดัง

เรื่องนี้ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี
ก็เลยติดต่อไปยังนางสาวขวัญฮาไทยพรมกำเนิด
ซึ่งเป็นผู้เสียหายที่โพสต์คลิปนี่แหละค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สิบสี่เมษายน

พื้นที่ที่เห็นเนี่ยนะคะก็คือบ้านเลขที่ สิบแปด

พื้นที่ตรงนี้เป็นร้านเช่าค่ะก็เลยไม่มีผู้พักอาศัยในช่วงเวลากลางคืนเพราะฉะนั้น
รถชนกำแพงก็คงไม่มีใครได้ยิน ทีนี้ล่าสุดนะคะ วันนี้ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา ผู้ชายที่ขับกระบะสีดำคันนี้ โทรติดต่อกลับมาแสดงความรับผิดชอบแล้วนะคะ

ซึ่งบ้านเขาก็อยู่ใกล้เคียงกับกำแพงที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นเนี่ยทะเลาะกับภรรยาก็เลยออกมานอนในรถ

ก็เลยทำให้รถนั้นไหลไปชนกับกำแพง

ก็เป็นสิ่งที่โซเชียลสามารถติดตามหาตัวผู้ที่ก่อเหตุแบบนี้

รับผิดชอบเรื่องของการซ่อมกำแพงให้ด้วย
ก็เป็นเรื่องที่เราตรวจสอบมาในโซเชียลให้ได้ชมกันช่วง